สัปดาห์หน้าแล้วนะครับจะเข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับตอนนี้หลายคนก็เตรียมความพร้อมจะไปเล่นน้ำจะเดินทางกลับภูมิลำเนาเตรียมพร้อมทั้งรถทั้งอุปกรณ์ต่างๆของฝากข้าวของต่างๆฟังชัดๆนะครับ
รัฐบาลอนุมัติมาตรการที่จะช่วยลดอุบัติเหตุ
และความสูญเสียที่เกิดขึ้นบนท้องถนนแล้ว
ณขณะนี้เองในช่วงสงกรานต์จะเริ่มต้นอย่างเข้มงวด
ก็คือพรุ่งนี้คือ ห้า เมษายนเป็นต้นไป
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนั่งท้ายรถกระบะ
เรื่องของความเร็วเรื่องของการคาดเข็มขัดนิรภัย
มาดูกันครับว่าแต่ละอย่างกฎเกณฑ์กติกาที่จะเริ่มบังคับใช้นั้นเป็นยังไงบ้าง
คุณผู้ชมครับจากข้อมูลที่ปรากฏนี้นะครับ
นี่ครับคือข้อห้ามที่เราจะเริ่มเห็นการบังคับใช้อย่างเข้มงวด
ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปก็กินไปถึงช่วงสงกรานต์ด้วยนะครับ
ประชาชนต้องปฏิบัติตามนี้
ห้ามนั่งหลังรถกระบะบนถนนสายหลัก
ห้ามขับรถเร็วเกินกว่า เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ขับหรือโดยสารรถโดยไม่คาดเข็มขัดนิรภัย

อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีห้ามดื่มสุรา
เกิน ยี่สิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
นี่คือข้อห้ามอนุมัติมาเรียบร้อย
ห้ามจัดกิจกรรมรื่นเริงเกินเหตุ

เราอยู่ในห่วงเวลาของการแสดงความอาลัย
และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ

ก็คือปลอดปืนฉีดน้ำขนาดใหญ่
ปลอดแอลกอฮอล์ปลอดโป๊ปลอดเปลือย
ปลอดแป้ง ประหยัดน้ำ
รวมทั้งไม่ฉวยโอกาสลวนลามคนอื่นจากการเล่นสงกรานต์
ส่วนสิ่งที่อนุญาตให้ทำได้
เล่นน้ำท้ายรถกระบะในพื้นที่เขตชุมชน
และสถานที่ที่ทางจังหวัดจัดเตรียมเอาไว้
จัดกิจกรรมรื่นเริงอย่างเหมาะสม
เล่นสงกรานตามประเพณีท้องถิ่น
ในขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
พลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดาบอกว่าสั่งการเจ้าหน้าที่เตรียมพร้อม
รับประชาชนจะเดินทางกลับภูมิลำเนา
กำชับให้บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด

เป็นความรับผิดชอบของตำรวจและกรมการขนส่งทางบก
ส่วนถนนสายรองจะให้เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นดูแล
และพร้อมรณรงค์ให้ประชาชนใช้รถอย่างมีวินัย
ไม่ประมาทไม่ดื่มสุราทำตามกฎหมาย
เชื่อว่าจะช่วยลดอุบัติเหตุได้
พร้อมทั้งบอกถึงกระแสสังคมที่ออกมาคัดค้าน
มาตรการห้ามนั่งท้ายรถกระบะ ท้ายรถปิกอัพ
ยืนยันว่าการนั่งท้ายรถกระบะเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมอยู่แล้ว
อยากให้ทุกคนตระหนักถึงความปลอดภัยมากกว่าความสะดวกครับ
ประเทศเขาก็ไม่มีใครทำกัน การที่ไปนั่งที่กระบะท้ายในกรณีที่มีอะไรเกิดขึ้น แม้เพียงเล็กน้อยก็จะถึงแก่ชีวิตของทุกคน ถ้าจะให้แปลความในตอนนี้ก็คือว่า
ให้ตระหนักถึงความปลอดภัยมากกว่าความสะดวก
ถ้าจะให้คนสะดวกแล้วต้องเสี่ยงชีวิตตาย
ทางทางภาครัฐที่ที่จะดูแลพี่น้องประชาชน

คราวนี้ข้อเสนอกระทรวงกลาโหมที่เสนอให้จัดกิจกรรมสงกรานต์
ให้เลิกในช่วงเวลาเที่ยงคืน

ส่วนกิจกรรมรื่นเริงที่เกินเหตุอาจจะต้องช่วยกันรณรงค์นะครับ

นอกจากนี้อีกหนึ่งกระทรวงที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือกระทรวงคมนาคม
สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่มการขนส่งสาธารณะทุกระบบ
รองรับการเดินทางของประชาชนซึ่งบางส่วนก็จะเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้แล้วนะครับ
เมษายนแล้วก็เรื่อยไปจนกระทั่งกลับมาอีกที สิบแปด เมษายน
จำนวน ห้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เที่ยวเตรียมให้พร้อม
คาดว่ารองรับประชาชนเดินทางไปกลับได้ประมาณ สามสิบห้าล้านหกแสนสองหมื่นสี่พันสี่ร้อย คนต่อเที่ยว
ก็เพิ่มขึ้นจากปีก่อนประมาณสัก เจ็ดสิบห้า
รวมทั้งยกเว้นค่าธรรมเนียมผ่านทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง

ทางพิเศษหมายเลขเก้าวงแหวนรอบนอกบางปะอินบางพลี
ทางพิเศษบูรพาวิถีบางนาชนบุรี
และทางเชื่อมต่อทางพิเศษกาญจนาพิเศษบางพลีสุขสวัสดิ์
ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายนถึงเที่ยงคืนของวันที่ สิบแปด เมษายนนี้นะครับ